ดังนะครับเปิดเผยสาวที่มีรอยสักแล้วใส่เสื้อวาบวิววาบวิว
บอกว่าหนีโควิดจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วก็อยากจะทำ คอนเทนต์ตอบ
ตอบขอบคุณแฟนคลับซะหน่อยก็เลยขับรถไปเจอแล้วก็ ไปทำแบบนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ตัวจริงไงฮะ ตัวจริงเป็นไงครับ
สวยอยู่นะ ดูในรูปมันเบลอๆ ครับ อ๋อดูในรูปมันเบลอ
เดี๋ยวไปไหนกันต่อครับ ครับ มาเที่ยวกี่วันครับ เดี๋ยวจะไป ค่ะ
มาอยู่ได้สองเดือนแล้วครับ อยู่ฝางค่ะ แล้วก็มาเชียงใหม่แบบว่ามาซื้อของอะไรเงี้ยค่ะ
อ้าวก็มาแล้วก็ตามสัญญา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมถนนในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่มีรอยสักขับรถมาจอด

เดินเข้ามาทักทายพูดคุยกันแบบที่คุณผู้ชมได้ยินไป
ผู้หญิงในคลิปก็บอกมาแล้วก็ต้องทำตามสัญญา
แล้วเธอก็เปิดเสื้อให้เห็นหน้าอก
แล้วผู้ชายคนนั้นก็ก้มลงไปกระทำอนาจารย์ที่หน้าอกของเธอ
แล้วผู้หญิงก็หัวเราะแล้วก็พูดอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินอีกนั่นแหละ
คืนความสุขให้ เอฟ ซี
ตำรวจชุดสืบสวนนะครับภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ติดตามตัวผู้หญิงคนนี้กับแฟนนุ่มในรถที่อยู่ในรถคันนี้ได้แล้วนะครับ
คือเจ้าตัวอ้างบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนานแล้วก่อนจะโควิดรอบ๓
จัดทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินนะ
ที่มีคนเอาไปโพสต์ในเพจแล้วบอกว่าเก็บคนดูคนละห้าสิบบาทห้าสิบบาทอันนี้ไม่จริง
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงครับพี่ต้น
พฤติกรรมสาวเปิดอกที่ว่านี้นะฮะที่ให้ เอฟ ซี ดูดเนี่ยนะ
ยังมีเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกันอีกหลายเหตุการณ์

อันนี้อันนี้คือเรียกว่าหน้ากากนางแมว
หน้ากากนางแมวคือแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยล่อแหลม

ก่อน แล้วก็มาเชียงใหม่แบบว่ามาซื้อของ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ด้วย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ใน Twitter นะคะ ตอนนี้

แต่กลุ่มหนึ่งอะสี่ร้อยกว่าคนแล้วจะเต็มละ

ได้เข้าฮะผมไม่ได้ยุ่งเรื่องพวกนี้เลย
ถ้าหากเป็นพระสองรูปนั้นให้มาถามผม
แต่ถ้าเรื่องนี้ถามนัทพงศ์เอา

ใช่บางทีมันต้องเข้าไปดูเพื่อมาเล่าข่าวได้
อย่างนี้ถ้าเบลอถ้าเบลอเล่าไม่ถูก
ว่าตกลงเขาทำอะไรอันนี้เราต้องพูดเรื่องข้อเท็จจริง

เป็นส่วนหนึ่งของการเชิญชวนสมาชิกเข้าไปในกลุ่มลับของเขา

มีทั้งฟรีและจะเข้าลึกต้องจ่ายตังค์นะฮะ

ยังไม่พอยังมีภาพที่เชิงอนาจารย์อีกมากมาย

แต่ที่มันเด็ดแล้วมันร้อนแรงไปกว่านั้นเนี่ย
ก็คือถนนอักษะเอ้ยนครปฐมเหรอเออเออ
ใช่ถนนอักษะนครปฐม
ลักษณะเดียวกันกับที่เชียงใหม่

ลักษณะเดียวกันกับเชียงใหม่คือเปิดให้ เอฟ ซี มา
มานัดเจอกันโอ้โหเหมือนเจอดาราว่ะเฮ้ย
เหมือนเจอดาราแล้วพอมาถึงก็เปิดอกคุยกัน
เปิดอกคุยกันไอ้ฝั่งนั้นก็จัดการเลย
เหมือนเชียงใหม่ยังไงอย่างนั้นเลย
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยร้อนระอุนะฮะ
ทำให้โซเชียลมีเดียเดือดร้อนเหลือเกินฮะ

เป็นความผิดหลายฐานข้อมูลความผิดฮะ วัน เออ

คือวันนี้ ทั้งสองคนเขาเขามีแฟนด้วย ฮะ
ทั้งสองคนคือสาวคนนางแมวเนี่ยกับแฟนเขาเนี่ย
จะไปพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรสันทราย
ตกลงคนที่ขับรถมาและคนที่ถ่ายคลิปให้

พอทำคอนเทนต์แล้วก็จะมีคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเขา

การเข้ากลุ่มลับเนี่ยก็ต้องใช้เงินใช้ทอง

ฐานเผยแพร่สื่อลามกอนาจารย์อันนั้นข้อหาแรกนะ
คุกก็สามปีแล้วปรับอีกหกหมื่นบาทนั่นข้อหาหนึ่ง
อีกข้อหาหนึ่งคือพรบคอมพิวเตอร์

คุกห้าปีนะปรับเป็นแสนบาทเลยนะ
เบื้องต้นสองข้อหาและที่เปิดอกแล้วให้ดูดล่ะ
อันนั้นโควิดฮะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของหลักอนามัย
ในเรื่องของพรบควบคุมโรคติดต่อ
ดังนั้นประหลัดอำเภอสันทรายจะเรียกทั้งสองคนมารับทราบเรื่องนี้
และจะมีความผิดในเรื่องดังกล่าวนี้ด้วยฮะ
นี่คือเรื่องที่ค่อนข้างร้อนแรงในโลกปัจจุบันตอนนี้ฮะ